กำลังจะให้ท่านดูคลิปที่ผู้โดยสารรถทัวร์เขาถ่ายไว้ได้
ว่าปืนมันหาง่ายนึกจะก่อเหตุนึกจะยิงกันก็เอากันง่าย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณเที่ยงคืนสิบห้านาทีที่ผ่านมา
นะครับท่านผู้ชมครับก็บริเวณสามแยกบ้านอ่างทองถนนเพชรเกษม
ในช่วงของอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
มีรถกระบะสองคันขับเบียดกันไปเบียดกันมา
แล้วไปเจอรถทัวร์ ไม่รู้คันหนึ่งไปโมโหอะไรรถทัวร์โดยสาร
ยิงใส่เขาเลย จนผู้โดยสารเนี่ยบาดเจ็บสาหัสไปคนหนึ่ง อ้อ
เดี๋ยวดูคลิปที่คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาถ่ายไว้ได้นะครับ
นี่เป็นคลิปที่ผู้โดยสารบนรถทัวร์ถ่ายเอาไว้ได้นะครับ
เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะคนขับรถกระบะคันที่ท่านเห็นในคลิปเนี่ย
ใช้ปืนยิงขึ้นฟ้าแล้วก็ชะลอรถตีขนาบรถทัวร์โดยสาร
แล้วก็ยิงใส่เข้ามาในรถนะครับ จนโดนผู้โดยสารบนรถทัวร์
มีผู้บาดเจ็บสาหัสไปหนึ่งคนนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับ
เจ้าของท้องที่ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ รถทัวร์คันเกิดเหตุเป็นรถทัวร์โดยสารสองชั้น
ยี่ห้อสแกนเนียสีน้ำเงินนะฮะเป็นสายกรุงเทพหัดใหญ่ด่านนอก
ของบริษัทรุ่งเรืองทัวร์นะครับจอดอยู่ริมถนนเพชรเกษม
ใกล้กับสามแยกบ้านอ่างทองตำบลทรัพย์อนันต์อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
คือพอดูจุดเกิดเหตุแล้วเนี่ยพบว่าตรงด้านซ้ายของรถ
มีรอยกระสุนปืนอยู่หนึ่งจุดนะครับอยู่ใกล้กับประตูทางขึ้นรถ
กระสุนที่ยิงเข้ามาเนี่ยทะลุไปถึงด้านในที่นั่งผู้โดยสารเลยนะ
แล้วก็มีหัวกระสุนบี้แบนตกอยู่ใกล้เบาะหนึ่งหัวนะครับ
แล้วผู้โดยสารที่นั่งอยู่เนี่ยโดนเข้าไปพอดีเลยนะฮะ
ผู้บาดเจ็บคือนายอากรพันคงอายุสามสิบสี่ปีเป็นชาวจังหวัดพัทลุง
กระสุนเข้าที่ต้นขาซ้ายหนึ่งนัดฝังในกระดูกขาซ้ายนี่แตกเลยนะครับ
ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับเพื่อผ่าเอาหัวกระสุนออกนะครับ
ส่วนความคืบหน้าของคดีนี้นะครับ
พลตำรวจรีสนทิชัยอาวัฒนกุลเทพผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร
พร้อมกับภูมิกับการสพท่าแซะวันนี้ก็ไปสอบปากคำผู้บาดเจ็บ

ขณะเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าเขานั่งอยู่บนชั้นสองของรถทัวร์นะ
แล้วก็ลุกเดินลงบันไดที่อยู่ใกล้กับประตูหน้ารถมาพอดี

แล้วก็เห็นรถกระบะสองคันขับแข่งแซงกันปาดกันไปปาดกันมา
ส่วนรถทัวร์ที่ตัวเองโดยสารอยู่เนี่ย
วิ่งอยู่เลนขวากำลังจะเบี่ยงเข้าเลนซ้าย
เหมือนกับจะถูกเบียดหรือยังไงแบบนี้
ก็เลยชักปืนออกมายิงขู่ก่อน
ตัวเองก็เลยหยิบมือถือถ่ายคลิปเอาไว้
ที่คนขับรถกระบะจะยิงปืนขึ้นฟ้า
แล้วก็หันกระบอกปืนมายิงใส่ด้านข้างรถ
กระสุนทะลุมาถูกต้นขาซ้ายเขาจนบาดเจ็บ

มันเริ่มไม่พอใจแล้วก็เริ่มแบบ แบบโบกมือโบกมือ
แล้วก็ชักปืนออกมาจากโรงกระจกมามาอย่างนั้นนะครับ เห็นเหตุการณ์
พอพอเห็นว่าชักปืนแล้วก็เลยเริ่มเริ่ม
แต่ตอนที่เขาชักปืนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายนะ
แต่ว่าพอพอเห็นว่าท่าไม่ดีเห็นชักปืนแล้วก็พอ ก็เริ่มถ่ายเลยตอนนั้น
เริ่มสายปุ๊บก็มีเขาก็ขับเคียงมาเลยไปหน่อยแล้วก็ ยิงเลย
ยิงยิงยิงปืน ยิงปืนประมาณสามสี่นัดก่อน
แล้วก็พอนัดล่าสุดรถเขาก็ไหลรถมามาเคียง
เกียงปุ๊บก็ ยิงเลยยิงอีกนัดหนึ่งก็โดน
คุณผู้ชมคะจากการสอบปากคำนายแดงผู้สกุลอายุ สี่สิบห้า ปีคนขับรถทัวร์นะคะ
เขาก็บอกว่าคืนเกิดเหตุเขาก็ขับรถทัวร์คันนี้รับผู้โดยสารจากอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
แล้วก็ขับไปตามถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
แต่พอไปถึงอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรก็เจอรถกระบะติดกรงเหล็กสองคันนะคะ
ซึ่งเป็นรถเปล่านะคะไม่ได้บรรทุกสิ่งของอะไรมา
ขับปาดกันไปปาดกันมาตลอดทางบางช่วงพยายามเบียดรถทัวร์ที่ขับอยู่ช่องทางขวาด้วย
จนไปถึงสามแยกบ้านอ่างทองซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
เป็นถนนสองเลนตรงนั้นรถทัวร์ขับอยู่เลนขวา
ก็เร่งเครื่องแซงขึ้นมาแซงขึ้นไปจากด้านซ้ายอะค่ะ
แล้วคนขับซึ่งเป็นผู้ชายหนึ่งคนชักอาวุธปืนออกมา
แล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้า สามถึงสี่ นัด
หลังจากนั้นชะลอรถแล้วก็ตีขนาดข้างรถทัวร์
ยิงใส่ประตูด้านหน้ารถทัวร์ไปอีกหนึ่งนัด
กระสุนถูกนายอากรผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บสาหัส
ที่รถกระบะคันนี้เขาก็ขับหลบหนีไป
เนี่ยค่ะคือ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้ครับ
ล่าสุดชุดสืบสวนสพท่าแซะตรวจสอบ
ทะเบียนบ่อใบไม้ยอยักษ์สามสองเก้าชุมพร
ครอบครองเป็นผู้หญิงค่ะอยู่ในตำบลชุมโคอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร

เพื่อให้กองพิสูจน์หลักฐานเก็บลายนิ้วมือแฝง
เขม่าวดินปืนคราบเหงื่อเส้นผมที่อยู่ในรถนะคะ

สาเหตุคาดว่าเกิดจากการกระทบกระทั่งกัน
ของผู้ใช้รถใช้ถนนค่ะ
มันเป็นเรื่องของผมว่าเรื่องของความใจร้อนนะนะ
ผมไม่ผมไม่ทราบไม่แน่ใจนะครับ
ต้องเจอผู้ที่ขับรถคันนั้นและยิงก่อนจะสอบถามนะครับ
ในเรื่องของการขับรถเนี่ยผมอยากจะนำเรียนว่า
ในเส้นทางสาย สี่ สี่ หนึ่ง นะครับ
ที่ขึ้นร่องระหว่างกรุงเทพกับทางใต้เนี่ย

ผู้คนผู้สัญจรไปมาเนี่ยจะขับรถด้วยความรีบและใช้อารมณ์
การขับรถ เพราะนั้นจะเกิดปัญหาของการทะเลาะวิวาทกันบนเส้นทาง
บนถนนนะครับซึ่งถามว่าเราไม่มีมาตรการในการป้องกันอย่าง
ไรนะครับเรามีการตรวจค้นจับกลุ่มทั้งความเร็วนะครับ
ทั้งอาวุธปืนนะครับเป็นประจำอยู่แล้วทุกวัน
ในการตั้งจุดตรวจจุดสกัด ซึ่งชุมพรมีถึง สาม จุดตรวจนะครับ
ก็คือที่ ด่านพระ นะครับที่ปฐมพรและทุ่งทุ่งสวรรค์
ชุดสืบสวนสพท่าแซะบอกว่าอยู่ระหว่างการหาตัวคนขับรถกระบะ
ที่เกิดเหตุนะคะแล้วก็จะรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับคนก่อเหตุนะคะ อืม ปืนมันหาง่ายเนี่ยแหละนะ
กระทบกระทั่งกันบนท้องถนนถึงขั้นต้องชักปืนมายิงแบบนี้